ส่วนใครที่ชื่นชอบจะกินโอ้ยใจ ใคร

ไปไปกินก๋วยเตี๋ยวที่สุราธานี
ร้านนี้จะแปลกจะเด็ดแค่ไหนติดตามในช่วง

ไปด่วนเลยจ้าร้านอุดมเส้นนะคะ
ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านสวยร้านที่ดูแล้วอุ๊ยน่าเข้าจริง
คือเขาเนี่ยปรับปรุงอาคารจากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นอาคารสำนักงานโรงพิมพ์นะ

มาปรับปรุงรีโนเวทจนกลายเป็นร้านสวยงามสไตล์คาเฟ่

สีขาวแดงสวยเด็ดเห็นมาแต่ไกลแล้วตอนนี้นะโอ้โหลูกค้านิยมกันมากเลยคุณ

ไปคุยกับเจ้าของร้านค่ะ คุณเถลิงธนะและคุณอริญชยา นิสัยสรการนะคะ
บอกว่าร้านอุดมเส้นเนี่ยมาจากชื่อโรงพิมพ์ของครอบครัว

ชื่อว่าอุดมลาบการพิมพ์

แต่วันเวลามันเปลี่ยนไปถูกไหมการพิมพ์อาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมเหมือนในอดีต
ก็เลยปรับเปลี่ยนมาขายก๋วยเตี๋ยวก็เลยยังคงตั้งชื่อว่าอุดมเส้น

แล้วร้านนี้พิเศษตรงที่ว่ารวบรวมเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ดีแปลกใหม่และดีต่อสุขภาพมามากถึงสิบเจ็ดชนิด

เออเกี๊ยมที่แบบว่าเห็นแล้วแบบแย่ไม่ชอบเลยอะ เกี๊ยมอุ้ย เกี๊ยม

เส้นมันม่วงก็มีเส้นมันเทศก็มี
ใครสายคลีนหน่อยก็เส้นบุกไฟเบอร์แคลอรี่ต่ำก็มีเหมือนกัน
หรือเอาแบบเป็นเส้นใหญ่ก็แล้วแต่เลยค่ะคุณผู้ชม
ส่วนจุดเริ่มต้นการเปิดร้านเพราะว่าอะไร
เขาอยากจะสร้างความแปลกใหม่ให้กับร้านก๋วยเตี๋ยวไง
อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะตกแต่งร้านให้มันสวยงาม
เพราะว่าตัวเจ้าของเองเขาก็ชอบไงเวลาไปทานอาหาร

ผมไม่เคยเจอร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีเส้นให้เลือกมากถึงสิบเจ็ดแบบ
นี่ไงถึงเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นสไตล์ของร้านนี้
กินก๋วยเตี๋ยวกันอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ

ตะก้อเหรอ ตะโก้ตะก้อมันครอบคุณสิ เออพูดมากนักมึงจะนะเดี๋ยวได้ตะก้อเลย
มีลูกชิ้นมีหมูสะเต๊ะอีกนะคะ

ลูกค้าอยากทานอะไรจัดไปเลยเต็มที่

ร้านอุดมเส้นอยู่ใกล้สี่แยกการุณติดกับบริษัทอุดมลาภการพิมพ์
ในตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
ร้านเปิดสิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็น

ถูกต้อง อดนะคะอดนะคะ ใช่แล้วค่ะ ไปวันจันทร์ไม่ได้กินนะอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ